จะพาไปดูนะครับเป็นสถานีตำรวจตัวอย่าง
เขาบอกว่ามีสวนพอเพียงที่เลี้ยงตำรวจได้ทั้งสถานี

ดูครับ แปลงผักนานาชนิดเลยครับ อุ้ย

แตงกวา แตงไทยถั่วฝักยาวแล้วก็ข้าวโพดที่กำลังออกฝักครับ โอ้โห
โหเขาบอกว่าแก่ได้ที่ก็เอามาต้มกินรับประทาน
กบก็มี เลี้ยงกบด้วย หลายอย่างหลายอย่างค่อยๆเล่าให้ฟังดีกว่า เลี้ยงกบด้วย เลี้ยงปลาด้วยไหมเนี่ย
ให้ท่านผู้กำกับโชว์ให้ดูว่าแต่ละที่เป็นยังไงนะครับ อีกด้าน
อีกด้านหนึ่งอย่างที่เห็นไปแว๊บแวมก็คือบ่อเลี้ยงกบอ๊อบนี่แหละ
แล้วมีบ่อเลี้ยงปลาอย่างที่คุณชิสาถาม มีหรือเปล่าก็ต้องมีสิครับ
มีบ่อเลี้ยงปลาด้วย แล้วคันนาเอาไปทำอะไรดีเขาบอกว่า มีคันนาว่างๆอืม ทำอะไรคะ
ก็ปลูกแตงกวาแตงโมฟักทองตาไคร้ใบมะกรูดมะนาวกะเพราโหระ
โอฟักแฟงแตงโมชโยโหเฮ
ก็กำลังจะทำทั้งหมดเท่าที่น้องใบตองร้องมา
คือทั้งหมดทั้งมวลนี้เขาเรียกสั้นนะว่าคันนาทองคำ
คือมันเป็นเหมือนสิ่งมีค่าจริงๆเพราะมันสามารถใช้เลี้ยงคุณตำรวจได้ทั้งสถานีนะครับ ค่ะค่ะ
แล้วไปดูฟาร์มก็มีนะฟาร์มเลี้ยงไก่พันธุ์พื้นเมืองที่ตั้งบริเวณข้างๆบ้านพักของท่านรองผู้กำกับการ
ก็จะมีท่านรองนี่แหละเป็นผู้ดูแล

เรียกได้ว่าเป็นไก่ท่านรอง
ไม่ธรรมดา
ไปถามท่านตำรวจที่นี่ดีกว่านะครับที่ดูแลรับชอบก็คือพันธุ์ตำรวจเอกพินโยสุธิศาล
ผู้กำกับการสภ.พหุก็บอกว่าแนวคิดนี้นะเกิดจากการที่ที่ตั้งของสถานีเนี่ยอยู่ไกลชุมชนแล้วก็ตลาด
กว่าจะไปหาซื้อนู่นนี่นั่นเอามาเลี้ยงตำรวจที่นี่มันขับไปนาน

เพราะฉะนั้นปลูกมันเองซะเลย ค่ะ
เพราะว่าที่ตั้งของสถานีตำรวจแห่งนี้มีเนื้อที่กว้างถึงยี่สิบเอ็ดไร่
จึงมีแนวคิดในการปลูกสวนเป็นพืชผักสวนครัว

ต้องดูสิครับมันง่ายมากเลยนะ
แล้วแบบคือใคร อยากกิน อะไรคุณ ก็ไปเด็ดไปกินมาไป เออเอามาแบบสดๆเลยนะครับ พื้นที่ทั้งหมดก็ สด

ให้แต่ละแผนกดูแลรับผิดชอบกัน
เป็นการช่วยให้ข้าราชการตำรวจ

ปรึกษาหารือแล้วก็ทำงานร่วมกันแบบนี้โอ้โหบอกเลยนะ
สพไหนสนใจอยากจะลองไปทำเรียนแบบของที่จังหวัดศรีสะเกดนี้

ไปกันดู ไปศึกษาดูที่สพพยุนะไปดูกันได้นะคุณผู้ชม